ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหววอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
ทีมชาติไทยก็มีคิวที่จะลงสนามนัดที่สี่ในกลุ่ม ซี
พบกับสหรัฐอเมริกาวันนี้นะคะตอนห้าโมงยี่สิบนาที
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทีมสาวไทยก็ลงยืดเส้นยืดสาย ยี่สิบ นาทีนะคะ
ซึ่งพิมพิชยากกรำที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมที่ชนะตรีนแดดแอนโตเบโก
เมื่อวานนี้อาการดีขึ้นสามารถเดินเองได้แล้วแต่ว่าแพทย์ยังไม่ได้ให้ออกแรงค่ะ
ส่วนเกมวันนี้นะคะนอกจากพิมพิชยาที่จะไม่ได้ลงสนามก็ไม่มีชื่อของชักชุออนมกศรีเช่นเดียวกัน
ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็พยายามให้ทีมเน้นเกมรับกับเกมที่จะเจอสหรัฐอเมริกาค่ะ
สถิติก่อนหน้านี้นะคะเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งค่ะ

ซึ่งณตอนนี้ไทยมีอยู่ หก คะแนนนะคะ จากผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่จะแข่งขันกันก็คือจักรยานชิงแชมป์โลกที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพครั้งแรกสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ผลงานดีที่สุดก็คืออันดับที่สิบแปดนะคะ
ส่วนครั้งนี้จะขับรถเบอร์ เก้าสิบเก้า ลงแข่งในโฮมเรสเป็นครั้งแรก
เช่นเดียวกันกับสามนักบิดไทยนะคะ
ซึ่งก็สามารถเชียร์กันได้ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปวันเสาร์ที่ หก ตุลาคมนี้
หรือว่าถ้าอยากจะไปเชียร์ติดขอบสนามก็สามารถใช้โค้ดวันไทยรัฐนะคะ